เพราะว่าหลายคนบอกว่าช่วงนี้ซัมเมอร์แล้ว
หน้าร้อนแล้วปิดเทอมแล้ว
วันหยุดแล้วเตรียมแพ็คกระเป๋า
ไปเที่ยวกันเลยคุณผู้ชมดิฉันมีสถานที่ท่องเที่ยว

อยู่ที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง

โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

ของเหล่าบรรดานนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
เพราะว่าสภาพอากาศที่นี่มันร่มรื่น
คุณเห็นต้นไม้ไหมคุณเห็นน้ำไหม
มันมีวิวทิวทัศน์ที่มันสวยงาม
กับสายลมที่พัดเอื่อยๆมาปะทะร่างกายอย่างนี้นะคะทานน้ำนี่ใสไหลเย็นเลย นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะชอบมาพักผ่อนหย่อนใจชมธรรมชาติที่นี่กันแบบนี้ และแน่นอนว่า ครับ ค่ะ
จากบรรยากาศที่เย็นสบาย
ลมพัดเสียงดังแบบนี้แล้วเนี่ยนะ

การล่องเรือชมธรรมชาติ

ตามจุดต่างภายในถ้ำด้วยนะคะ

ที่เป็นลักษณะมันแตกต่างกันออกไป

ค่อยเดินคือล่องเรือมาสักพักนึง

สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ

นี่คือทางเข้าถ้ำน้ำเย็นนะคะ
เข้าไปแล้วเนี่ยคุณก็จะเจอจุดต่าง

นี่คือจุดฟันปลาฉลาม

มีจุดบอกอันนี้คือจุดหัวช้าง

เหมือนหัวช้างมากเลยค่ะคุณ
ลักษณะเหมือนช้างแล้วก็นี่คือจุดท้องมังกร
ก็เหมือนว่าเรากำลังลอดท้องมังกรไป
อันนี้คือจุดที่คุณชนะชอบมาก

เป็นแบบความสวยงามตามธรรมชาติ
ที่มันน่าอัศจรรย์มากจริงนะ
จากนี้ก็จะได้ชมความสวยงาม

คุณก็จะชมสัมผัสบรรยากาศ

อย่างรูปปั้นที่แสดงมุมมองวิถีชีวิต

ใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติ
ไปกันได้ที่ถ้ำน้ำเย็นอำเภอเขาชัยสนจังหวัดปัตตะลุงจ้า

หน้าร้อนแบบนี้เราต้องหาสถานที่ที่มันเย็นลมเอื่อยล่องเรือเข้าถ้ำอะไรแบบนี้
มันเหมาะมากกับการไปท่องเที่ยว
ลมพัดเลยหูพัดมาจากเขาชายสนนะคุณ

มาถึงเนี่ยจากพัทธลุงถึงกรุงเทพ
ต้องไปแล้วแหละแบบนี้นะได้ล่องเรือสัมผัสกับน้ำเย็นๆเข้าถ้ำมันก็จะเย็นอีกแบบหนึ่งด้วยเนอะ